คุณผู้ชมเช้าวันนี้อยากให้ดูภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นทะเลแห่งซากรถจักรยานยนต์มากเลย
เป็นแก๊งลักรถจักรยานยนต์แล้วก็คือเปิดเป็นอู่เลยนะคะ
ชำแหละชิ้นส่วนแล้วก็เอาไปขายให้ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
เนี่ยค่ะทลายแก๊งลักจักรยานยนต์จับเสียร้านอะไหล่หัวโจก
สมุนขโมยขายเขมรของกลางเพียบนะคะ
ของกลางนี่เป็นพันชิ้นนะคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเข้าตรวจค้น
ร้านขายอะไหล่รถจักรยานยนต์แห่งหนึ่งในตำบลบางพลีใหญ่
อำเภอบางพลียึดอะไหล่รถมาได้เนี่ยนะคะ
ทั้งคอรถเรือนไมค์วงล้อเครื่องยนต์ชุดสีอื่นๆรวมเนี่ยกว่าพันรายการเลย

มีนายสุพศอยู่เล็กเป็นเจ้าของอู่
นายอภิชามหาชนทำหน้าที่นำเครื่องยนต์ไปพักไว้
นายอมรินกลิ่นจุบันทำหน้าที่ตระเวนลงมือก่อเหตุโจรกรรมรถ
คนนี้อายุสามสิบห้าเท่ากันหมดเลยนะคะ
แล้วก็มีอีกคนนึงคือนายตะวันปิ่นแก้วคนนี้อายุยี่สิบสี่ปี
ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้นายอมรินค่ะ
นอกจากนี้มีการอายัดรถมินิคูเปอร์แล้วก็รถกระบะของผู้ต้องหาไปตรวจสอบเส้นทางการได้มาด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจค้น ผู้ต้องหาทั้งหมดกำลังคัดแยกชิ้นส่วนอะไหล่รถจักรยานยนต์อยู่ภายในร้านพอดี
ก็คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปสอบปากคำเพื่อขยายผลค่ะ
สอบประคำผู้ต้องหาแล้วก็รับสารภาพบอกว่า
นายอมรินและนายตะวันเนี่ยสองคนนี้นายตะวันขี่รถนายอมรินเป็นคนลงมือ
ระเวนออกไปจรกรรมรถจักรยานยนต์ตามแหล่งชุมชนต่างๆทั่วจังหวัดสมุทรปราการเลย
พาร์ทเมนต์หอพักโดนมาหมดเลยนะคะ
จากนั้นนำของที่ขโมยมาได้มาที่ร้านเพื่อแยกชิ้นส่วน
ใส่กล่องกระดาษแล้วก็รอการขนย้ายส่งขายประเทศเพื่อนบ้าน
ทำแบบนี้นานกว่าห้าปีแล้วค่ะ
ส่วนตัวถังคอรถแล้วก็ป้ายทะเบียนรถต่างเนี่ยจะนำไปโยนทิ้งในคลองบางปลา
แล้วก็คลองสาธารณะริมถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่เก้าเพื่อทำลายหลักฐาน
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำเขาก็งมเลยนะคะ
พอบอกว่าไปทิ้งไว้ที่ไหนลงไปงมค้นหาป้ายทะเบียนรถ
แล้วก็ชิ้นส่วนได้ขึ้นมาอีกจำนวนนึงค่ะ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนไปดำเนินคดีตามกฎหมาย